ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่พ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยเขาดีใจมาก
ตอนแรกยังไม่ได้ดีใจขนาดนี้ตอนแรกใจหายวึบเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมแผงลอตเตอรี่ทั้งแผงมีลอตเตอรี่อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าใบ
เป็นเงินหลายหมื่นนะหายไปไม่รู้ว่าเขาไปทำหล่นไปทำลืมเอาไว้
แต่ปรากฏว่ามีพลเมืองดีปั่นจักรยานไปแล้วก็ไปเจอ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีการคืนกันเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพ่อค้าลอตเตอรี่ถึงดีใจมาก
ซึ่งเดี๋ยวต้องเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังก่อนเพราะว่ามีคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ย
เขาโพสต์ภาพแล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าวันนี้สามสหายโชคดีแต่เช้า
ออกกำลังกายเก็บลอตเตอรี่ได้หนึ่งแผงรอจนพบเจ้าของมาขอรับคืน
แล้วก็วงเล็บชื่อเอาไว้ด้วยเจ้าของก็คือคุณวัยพฤษโชคดีนะครับ
อะเขาเขียนไว้แบบนี้ทีนี้ ผู้สื่อข่าวของเราไปหาคนโพสต์
คนโพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณสุธิพงศ์อัคระลาวัลอายุ หกสิบสอง ปี
ซึ่งคุณสุธิพงศ์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอัคระเซอร์วิสลมเก่า
จำหน่ายยางรถยนต์แล้วก็เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่า
ทีนี้คุยกับคุณสุธิพงศ์คุณสุธิพงศ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้
ทุกวันเนี่ยนะผมจะต้องออกไปปั่นจักรยานออกกำลังกายตั้งแต่ตีห้าเนี่ย
เวลาผมปั่นผมก็ปั่นตรงถนนเส้นนี้สายลมเก่าเมืองเลย
แล้วทีนี้ก็เล่าย้อนไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามคือเมื่อวานนี้
ตอนที่ปั่นมาตามถนนเนี่ยได้เจอคนรู้จักสองคนที่เขาจะปั่นออกกำลังกายเหมือนกัน
ทีนี้ตอนตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่า เขาจอด เก็บแผงลอตเตอรี่ ครับ
ที่มีลอตเตอรี่อยู่เต็มแผงค่ะคือเก็บได้แหละตอนปั่นจักรยาน
ทีนี้สามคนคุยกันว่าเอายังไงดีเอายังไงดีก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาแผงลอตเตอรี่นี้
ไปแจ้งตำรวจละกันระหว่างนั้นเองคุณผู้ชมกำลังจะไปแจ้งตำรวจนะ
มีนายวัยพฤษคำทิพย์อายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของ เขาขับรถมา
แล้วจอดรถแล้วก็เดินมาหา คือเดินมาด้วยอาการตื่นเต้นเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าผมนี่แหละคือเจ้าของแผงลอตเตอรี่นี้
ผมทำหล่นเอาไว้ทีนี้พอสอบถามข้อมูลนะ
ทางฝั่งคุณสุธิพงศ์เขาก็ถามข้อมูลพอถามแล้วก็มั่นใจว่าเนี่ย
คุณวัยพฤษคือเจ้าของแผงจริงก็เลยมอบคืนให้
แล้วก็มีการถ่ายบัตรประชาชนเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะส่วนเจ้าของลอตเตอรี่เนี่ย
ของแผงเนี่ยนะเขาก็บอกว่าโอ้โหขอบคุณมากเลย
ที่คุณสุธิพงศ์กับเพื่อนเก็บเอาไว้ได้
ดังนั้นขอมอบลอตเตอรี่ให้ละกันเอาไปเป็นสินน้ำใจให้
ให้ทั้งสามคนเลยคนละสามใบขอให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
นี่คุณวัยพฤษบอกว่าจริงผมขายลอตเตอรี่ขายของชำเนี่ย
แล้วก็ขายมานานแล้วทุกวันตอนเช้าเนี่ยนะ
สักประมาณตีสี่ผมจะขับรถจากบ้านมาซื้อของที่ตลาด
แล้วเพราะเอิญว่าไอ้วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะมีคนมาขอซื้อลอตเตอรี่
ตอนนั้นเนี่ยผมก็หยิบขายแล้วผมลืมก็เลยถามพี่วัยพฤษ
พี่วัยพฤษวางแผงลอตเตอรี่เอาไว้ที่ไหนที่บอกว่าลืมอะอ๋อ
ผมเอาวางไว้บนหลังคารถครับอุ้ยคุณผู้ชมลืมค่ะ
ทีนี้ขับรถกลับบ้านระยะทางเกือบสิบกิโลเมตรไง
นึกขึ้นได้ว่าอ้าวปกติแผงลอตเตอรี่เนี่ย
จะเอาวางไว้ข้างเบาะคนขับนี่เมื่อกี้เราเราเราเรา
หยิบลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าไปนี่เอาแล้วเอาวางไว้ที่ไหน
วางไว้บนหลังคาทีนี้ก็เลย กลับมาหาที่ตลาดนะ
เขาถามใครก็ไม่ไม่มีใครเจอเลยอะถามคนที่ตลาด
คนที่ตลาดก็ไม่มีใครเห็นท้ายที่สุดก็กลับรถเอ่อ
กลับรถแล้วก็ ขับกลับบ้านจนมาเจอนี่แหละค่ะ
ปั่นจักรยานเนี่ยสามคนก็เลยไปจอดถามไม่คิดไง
ว่าจะเจอแผงลอตเตอรี่แล้วนี่แผงลอตเตอรี่นะ
มีลอตเตอรี่อยู่สี่ร้อยกว่าใบก็เลยขอบคุณแล้วก็มอบสลากให้
บอกดีใจเหมือนผมถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้โหแล้วก็อยู่ครบด้วยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ถูกดึงไปสักใบนะฮะนะครับ